ดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะเหตุการณ์นี้ก็ตายสยองเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
มีรถตู้ของแรงงานที่แบบขนแรงงานมาเพียบเลยนะคะ
แต่แล้วจู่เนี่ยไปพุ่งชนท้ายรถพ่วงสิบแปดล้อ
มีทั้งคนเจ็บมีทั้งคนตายและที่สำคัญมีตายท้องกลมด้วย
ตายสี่เจ็บเก้าและนี่คือสภาพรถตู้

ถูกต้องพี่ก๊อฟยุบไปเกือบครึ่งคันนะคะ
และที่สำคัญคือรถตู้แรงงานเนี่ยก็ขนคนเยอะมากเลยนะคะ
ผู้หญิงผู้ชายเด็กต่างๆแล้วก็มีหญิงท้องอยู่ในรถตู้คันนี้ด้วย

ถูกต้องเขาเสียชีวิตท้องกลมนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตอนตีห้าครึ่งของวันนี้ที่ผ่านมาเองค่ะคุณผู้ชม เจ้าหน้าที่รับแจ้งอุบัติเหตุรถตู้นะคะ มีการพุ่งชนท้ายรถพ่วง สิบแปด ล้อบนถนนมอเตอร์เวย์สาย เจ็ด ค่ะ ขาเข้าเมือง
พัทยาอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะคะ ทีนี้ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะก็คือรถตู้ทะเบียน สามสี่สองสี่เจ็ดแปด สีขาว
พุ่งชนท้ายยับเยินค่ะอัดท้ายพ่วงสิบแปดล้อ
ซึ่งบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เห็นบอกว่ามีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
รายด้วยกัน แล้วก็มีผู้หญิงท้องหนึ่งคนเสียชีวิตรวมอยู่ด้วย
คืออย่างที่ชมพู่บอกไปเขานั่งอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
ถูกต้อง อันนี้เป็นเรื่องเศร้านะเพราะว่าเขาตายทั้งกลมเลยอะ
ใช่ตายทั้งกลมเลยอะค่ะปรากฏว่าเสียชีวิตอย่างสลดแบบนี้
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องมีการใช้เครื่องตัดถ่างงัดส่วนหน้าของรถตู้
นำร่างคนขับรถตู้ที่เสียชีวิตออกมา
ทราบชื่อคนขับนะคะคือนายภัทรเดชแก้วอินวัยห้าสิบห้าปี
ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยมีการช่วยเหลือผู้โดยสารที่นั่งอยู่ด้านในออกมาด้วยนะคะ
เพราะว่ามันมีคนแบบนั่งโดยสารมาเยอะมาก
รวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยมีผู้เสียชีวิตโอ้โหคุณผู้ชมคะสี่ศพด้วยกันค่ะ
แล้วก็บาดเจ็บอีกเก้ารายนำตัวส่งโรงพยาบาลชลบุรีเป็นการด่วนนะคะ
ทีนี้มีการสอบถามคนเจ็บนี่แหละที่นั่งรถตู้คันนี้มา
เขาบอกว่ารถตู้คันนี้เนี่ยมีการขนแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาและก็เมียนมารวม สิบสอง คนบนรถนะคะ
เดินทางจากกรุงเทพเพื่อที่จะไปต่อใบอนุญาตบัตรต่างด้าวในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
แต่สุดท้ายก็มาเกิดเหตุพุ่งชนท้ายรถพ่วงแบบนี้เสียก่อน
ทีนี้ฝากฝั่งของคนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อ คือนายสายเย็นวัย ห้าสิบ ปี
เขาก็บอกเหมือนกันเลยเขาบอกว่าเนี่ยกำลังขับรถมาอยู่บริเวณช่วงเนินนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งเขาก็โอ้รถมันก็น้ำหนักเยอะก็ต้องค่อยใช้เกียร์ต่ำ
แล้วก็ค่อยเร่งเครื่องขึ้นนะคะแต่อยู่ดีก็เกิดเหตุไม่คาดฝัน
คือรถตู้มาพุ่งชนท้ายจนกระทั่งมีคนเจ็บแล้วก็มีคนตายแบบนี้ด้วย
ลองฟังเสียงคนขับรถบรรทุกหน่อยค่ะ ผม อ๋อชนท้าย โอ้เขามาชนท้าย เออผมวิ่งมาเนี่ยวิ่งยาววิ่งวิ่งไปขึ้นเนินเนี่ย ต้องต้องดันเนินไวๆ ใช่ไหม ทีนี้ ผมขึ้นมาด้วยความเร็วใช่ไหมไอ้ ที่มันมันมาชนท้ายมันหลับในเนี่ยเลย ครับผม ครับ ผม ครับ
หลังจากนี้คงต้องมีการสอบสวนนะคะแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานอีกครั้ง
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปยังไงแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตทุกคนด้วยค่ะ